อยากจะรู้ไอ้คนปลาหินที่อ่างทองจำได้ไหม

ลูกกระจกเข้าหน้าผู้หญิงปากเปลือกจมูกเบิร์นหมดแตกหมด
แล้วก็ถมน้ำลายออกมาเป็นเลือดเป็นริ่ม

เขาอยากรู้ว่าเอี่ยงทำทำไมไปดูไปดูก่อนไปดูช่วงเกิดเหตุก่อน
อันนี้เอี่ยงทำอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกแปลว่านอกจากเคสผู้หญิงนั้นมีเคสใหม่อีกเหรอ
อันนี้ใหม่เลย ก้อนนี้ใหม่ๆเลยน้ำแข็งโอ้โห
ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกฮะนี่แหละครับคนก่อเหตุเป็นผู้ชายสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีดำไม่รู้เลขทะเบียนนะตอนนั้นน่ะ
คือปลาหินใส่รถยนต์ของนายพยับจากภูลอายุห้าสิบหกปีเป็นคนสิงห์บุรี
ขับรถผ่านเส้นโพทองแสวงหาหมู่หนึ่งตะบนโคกพุษาโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
บ่ายสามโมงครึ่งยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ฝากระโปรงของรถพี่พยับนะยับ เสียหาย ดูสิครับคุณผู้ชมฮะ
รถไม่ใช่ถูกถูกรถไม่ใช่ถูกถูก โอ้โหพี่เบิร์ตแล้วเมื่อกี้ตอนปลาเนี่ย
มันขี่สวนมาเลยนะสวนเลนมาเลยอะ ใช่ก็เคสของผู้หญิงนั้นก็เหมือน
กันใช่ไหม มาสวนพอมาใกล้ๆแล้วเคลี้ยงมา ล้ำมาทางนี้ดี
ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งที่สองเพราะชาวบ้านบอกว่าถูกปลาหินใส่ตรงจุดนี้นะครับ
เพราะในวันเดียวกันมีผู้เสียหายอีกคนชื่อนางสาวนันทิยาอายุสามสิบห้าปี
ขับรถมากับน้องสาวโดนปลาหินใส่รถจนกระจกแตก
สารเธอจริง ตำรวจสพพลทองครับโพทองขอ
โพทองแกะรอยนะครับจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายจนทราบว่า
นายชูศักดิ์อินอิ่มเอี่ยงเอี่ยงมันทำครับคุณผู้ชม
เอี่ยงอายุยี่สิบเจ็ดปี ตอนไปจับนะ
ที่บ้านพักในอำเภอโพทองเนี่ยครับตอนไปจับคุณผู้ชมนะครับ
จับได้พร้อมรถจักรยานยนต์เสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุเลย
ตอนตำรวจไปจับนะญาติของนายเอี้ยงเอะ
โวยวายใส่ตำรวจโวยวายใส่ฝ่ายปกครองที่ไปจับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศตอนนั้นวุ่นวายนะครับ
ตอนแรกก็ไม่ยอมก็พาตัวไปโรงพัก
ถ้างั้นตอนแรกก็ให้การสับสนสับสนยังไง